คุณผู้ชมครับไปดูกันที่เรื่องราวที่แหม
เห็นแล้วมันก็ต้องชวนให้แบบรู้สึกระทึกใจ
เอ้าก็ไปเจอกับพ่อหนุ่มเกาหลีคนหนึ่งครับ

ไม่รู้ซะแล้วว่าเมืองไทยนะเขามีเจ้าถิ่นนะ
หืม

ไอ้อายุเรานี่
ไอ้อายุเรานี่
นี่ไงไม่รู้จักเจ้าถิ่นเหรอ
นี่เจอตัวแรกไม่เท่าไหร่

วิ่งไปเอ๊ะสักพัก

เออ ข้าง ทางสั่ง นี่เจออีกตัวแล้ว เอ้ามาอีกแล้ว

โอ้โหงานนี้ วิ่ง

โอ้โหพ่อหนุ่มเกาหลีคนนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อน

ในประเทศไทยของเรานี่แหละครับ ใช่อ่า อ่าเป็นโอปป้าเกาหลี
ทีนี้เนี่ยนะเขาเป็นพ่อหนุ่มโอปป้าอย่างเดียวไม่พอเนี่ย
เขาบอกว่ามาเยือนที่สุพรรณบุรีบ้านเรานะครับ
ยังไงซะเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้นะแหมไปไปยังไง
เก็บตัวอยู่ที่สุพรรณบุรีไง อ๋อนี่คือซ้อมวิ่ง
อารมณ์ประมาณนั้นละมั้ง สุดท้ายเจอใครครับ เมื่ออะไรนะ ลิงที่ไหนละหมา เจอหมาเป็นฝูงเลย ทีนี้ เจอ ใครคะ ลิง ลิง โอ้ย เขารอดไหมคะ
ดิฉันอยากรู้จริงเลย รอดสุดท้ายรอดนะ นักฟุตบอล ซ้อมวิ่งไงมันเป็นธรรมดาแหละเวลา
แบบหมาเหมือเห็น คนวิ่งมอไซค์อย่างเงี้ยมันก็ต้องตาม แต่ถ้าใครอยู่สถานการณ์อย่างนี้ต้องทำ ถูก

ไวที่สุดเพื่อหนีให้พ้นมันอย่างเงี้ย ทำยังไงดีอะ มีคนบอกว่าต้องจ้องตามันจ้องตา เคยได้ยินสุภาษิต คุณทำไหมล่ะ